ผู้หญิงเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทันที
ฉันรับการตกลงแล้วนะคะ
เพราะว่าสาวคนนั้นก็คือพี่รถเมย์คนึงนิดนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะตกลงจากการขอแต่งงานนั่นเองนะคะ
แฟนนุ่มของเขาขอแต่งงานก็ตอบไปเลย
เออ ฉันตอบตกลงกับเขาไปแล้วเออนี่แหละค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับพี่รถเมย์คนึงนิด
พิธีกรคนสวยแห่งรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ก็มีข่าวดีตอบตกลงรับแหวนจากคุณสุเมฆแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะ
อยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดูรอยยิ้มของคนมีความสุขนี่มันสวยนะคุณเนาะ
แท่นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงค่ะ
คู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาราวสามปีแล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อกลางเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งเห็นพี่รถเมย์เขาได้โพสต์ภาพคู่
ให้เห็นหน้าหวานใจชัดเพิ่งได้เห็นครั้งแรกเอง
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ลงภาพนะคะเป็นแฮปปี้เบิร์ตเดย์แฟนหนุ่มปั๊บ
ก็ถือว่าเป็นการประกาศข่าวดีไปด้วยซะเลยนะคะว่าฉันตกลงแล้วล่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราขอแสดงความยินดีกับพี่รถเมย์แล้วก็พี่สุเมธด้วยนะคะ
รอยยิ้มของคนที่มันมีความสุขมันแบบเบิกบานนะ
เราดูเองเราก็แบบว่าดีใจไปกับพี่รถเมย์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะยิ้มหวานจังเลยนะคนนี้เขามีความสุข